อีกเรื่องหนึ่งก็มาดูอันนี้เป็นเรื่องของลูกสาว
ที่เขามีอาการทางประสาทอยู่แล้วแล้วเกิดคุ้มคลั่ง
ทีนี้คุ้มข้างทำยังไงคว้ามีดมาฟันหน้าแม่บังเกิดกล้าวของตัวเอง
ฟันหน้ายังไม่พอจะแทงซ้ำ
ทีนี้แม่ก็เลยต่อสู้นะคะคือตอนที่ลูกสาวก่อเหตุ
แม่เขาก็ลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวอยู่
แต่ว่าพอลูกสาวมาก่อเหตุยังไม่ทันตั้งตัว
พอโดนฟันก็มีการต่อสู้กันแย่งชิงกัน
ยังโชคดีที่ทั้งคู่ไม่ถึงแก่ชีวิตนะคะ
เอาเหตุการณ์นี้ตำรวจสายตรวจสพเมืองนครนายก
ไประงับเหตุผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ในอาการคุ้มคลั่ง
ใช้อาวุธมีดฟันหน้าแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวจนบาดเจ็บ
ขณะที่ผู้หญิงที่ก่อเหตุนั้นวิ่งหลบหนีเข้าไปในบ้านค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านเลขที่ สามสิบสองทับหนึ่ง หมู่
ตำบลบ้านใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดนครนายก
ด้านในบ้านเนี่ยเปิดเป็นร้านขายของชำ

ผู้บาดเจ็บคือนางเหมือนใจยังอายุหกสิบห้าปีใบหน้าเนี่ยเต็มไปด้วยเลือด
มีบาดแผลที่หน้าผาก เจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องรีบมาปฐมพยาบาลเพราะว่าเสียเลือดไปมากนะคะ
เหมือนบอกว่าคนที่ทำร้ายเนี่ยก็เป็นลูกสาวแท้ของตัวเองนี่แหละ
อายุสี่สิบสี่ปี มีอาการทางประสาท
ก่อนเกิดเหตุลูกสาวนั่งอยู่หน้าบ้านและอยู่ดีก็คลุ้มคลั่งเลยค่ะ
หยิบมีดมาฟันตัวเองแบบไม่ทันตั้งตัวเลย
ขณะนั้นในร้านมีลูกค้านั่งกินก๋วยเตี๋ยวกันอยู่หลายคนด้วยก็รีบมาช่วย
ในขณะที่ลูกค้าเข้ามาช่วยก็ยังถูกลูกสาวใช้ไม้ตีด้วยนะคะ
ไปฟังเสียงของแม่ของผู้ก่อเหตุหน่อยค่ะ ตอนเขาบ่นอยู่อะเราก็บอกเขาจะบ่นอะไรอยู่หน้าบ้าน จะบ่นอะไรนักหนีนักหนาเขารำคาญเขาเราก็ว่างี้พวกคนมากินก๋วยเตี๋ยวอะแล้วเขาบอกว่ามึงจะมายุ่งอะไรกับกูเขาว่างี้เลย มึงจะเดี๋ยวกูจะมีดฟันหน้ามึง
ใส่ก๋วยเตี๋ยวอยู่ เขาก็วิ่งเอามีดมาเลย ฟันอย่างนี้เลย
ขณะที่เจ้าหน้าที่เข้าไประงับเหตุเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่ายังพบภาพน่าสลดใจด้วย
ตัวผู้ก่อเหตุเองเนี่ยเดินออกมาจากบ้านแล้วร้องไห้ตลอดเวลา

เพราะรู้อยู่แล้วว่ามีอาการทางประสาทนะคะ
เหมือนบอกว่าปกติลูกต้องกินยาทางจิตเวทอยู่แล้ว

ไม่แน่ใจว่าลูกกินยาต่อเนื่องหรือเปล่านะคะ
ก็เป็นไปได้ว่าอาจจะขาดยา
ไม่มีฤทธิ์ยาก็เลยทำให้ควบคุม